กันที่ข่าวชื่นมื้นชื่นใจแต่ว่าแอบน้ำตาคลอแล้วกันค่ะ
กับข่าวนี้ของน้องมะลินะคะที่ไป happy birthday ค่ะ
อยู่หน้ารูปของพ่อปอค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณปอทฤษฎีค่ะ
น้องมะลิพาขวัญทายาทคนเดียวของพระเอกนิสัยดีผู้ล่วงลับปอทฤษฎีค่ะ
ร้องเพลงโอยพรวันเกิดพร้อมกับเป่าเค้กต่อหน้ารูปของพ่อนะคะ
เนื่องในวันที่ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม มกราคม
เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกปทฤษฎีค่ะ
โดยคุณโบแวนด้าภรรยาของคู่ชีวิตพระเอกในดวงใจนะคะ
โพสต์ภาพประทับใจนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พร้อมกับบรรยายความรักแล้วก็ความคิดถึงที่มีต่อสามี
แล้วก็พ่อของลูกสาววัยสามขวบว่า ยี่สิบสาม มกราคม สองพัน
สุขสรรค์วันเกิดนะพ่อรักพ่อนะ
นอกจากนี้ค่ะเหล่าฟอลลอเวอร์แล้วก็แฟนคลับนะคะของครอบครัวสหวง
ยังเข้ามาร่วมโวยพรวันเกิดให้กับพระเอกผู้ร่วงลับด้วยค่ะ
แล้วก็ยังแสดงความรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นสายใยความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกด้วย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโบแล้วก็น้องมะลินะคะ
ผู้หญิงสองคนนี้ที่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีรักดั่งดวงใจด้วยค่ะ
เปิดมาด้วยความน่ารักเลยนะคะก็อิ่มเอมใจไปกับครอบครัวสหวงวะด้วยค่ะ
เชื่อว่าพี่จ๋าหลายๆคนก็คงให้กำลังใจสองแม่ลูกนี้ต่อไปแน่นอนค่ะ